มาดูอีกหนึ่งคลิปที่นำมาฝากคุณผู้ชมวันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกครับมีออกมาหลายครั้งแล้ว
ล่าสุดผู้โดยสารนั่งรถตู้ถ่ายเอาไว้ได้คนขับรถตู้ขับไปแต่มือไม่ได้จับพวงมาลัย จับโทรศัพท์แบบนี้ครับ
ผู้โดยสารก็แบบถ่ายไว้ซะเลยดูซิว่าเลขอะไรนี่พฤติกรรมเป็นยังไงเอาไม่ได้มองทางหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน
นี่ไม่ใช่ภาพเก่านะนี่เป็นภาพใหม่ล่าสุดนะคะ
บางคนเอ๊ะมองไปมองมาทำไมมันคล้ายกับของเดิมเหลือเกิน

อันนี้ใบหน้าคนขับชื่อเลขที่ประจำตัวมาครบ
บทเรียนก็มีคุณไม่ได้ศึกษากันเลยมาทำอีกแล้ว
ถ้ารถตัดหน้านี่โอ้โหไม่อยากจะคิดคุณผู้ชม
ก็เป็นภาพเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนหนึ่งครับใช้มือถือของเธอบันทึกภาพของคนขับรถตู้โดยสารสาธารณะเล่นมือถือขณะขับรถ
ผู้โดยสารอยู่ในรถเต็มไปหมดครับความยาวคลิปนี้ประมาณสามนาที
นำคลิปนี้ไปโพสต์ในเฟซบุ๊กเตือนกันระบุข้อความว่าประมาทเกินไปไหม
นั่งรถตู้จากบางมูลนาคเข้ากรทมเจอคนขับรถตู้ขับไปเล่นมือถือไปตลอดทาง
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนสนใจเป็นอย่างมากมีคนแชร์ไปมากกว่า เจ็ดพัน ครั้ง

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบพฤติกรรมคนขับรถตู้คนนี้ด้วยนะครับ อื
คนที่เขาไปถ่ายไว้ได้เนี่ยนะคะเขาบอกว่า
จริงแล้วอยากเอามาโพสต์ที่จะเตือนสติ
แล้วก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมานี่เอง
ระหว่างเธอนั่งรถตู้ออกจากบ้านในอำเภอบางมูลนาคจังหวัดพิจิตร
เพื่อที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร
สักประมาณสี่โมงเย็นของวันที่สามสิบนะ
คนขับรถตู้คันนี้ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เปิดเพลงเปิดดูรูปเปิดเล่นโซเชียลตลอดเวลา

ตั้งแต่ต้นทางคืออำเภอบางมูลนาคจังหวัดพิจิตร
จนถึงปลายทางคือกรุงเทพมหานคร

เนื่องจากว่าเธอทราบข่าวก่อนหน้านี้คือข่าวอุบัติเหตุรถตู้เนี่ย

เป็นเหตุให้เธอต้องถ่ายคลิปไว้เพื่อที่จะเป็นหลักฐานแล้วก็เตือนสติของคนที่ขับขี่
แล้วก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลรับผิดชอบเรื่องนี้ด้วย
ทั้งนี้การกระทำของคนขับคนนี้นะครับเข้าข่ายผิดพรบจราจรทางบกมาตรา สี่สิบสาม วรรค
คือห้ามมีให้ผู้ขับขี่รถยนต์โดยประมาทหรือหน้าหวัดเสียวอันอาจจะเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินวงเล็บเก้า
ในขณะใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่เว้นแต่การใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่โดยใช้อุปกรณ์เสริมสำหรับการสนทนา
โดยผู้ขับขี่ไม่ต้องถือหรือจับโทรศัพท์เคลื่อนที่นั้น
ฝ่าฝืนต้องระวังโทษปรับตั้งแต่สี่ร้อยบาทถึงหนึ่งพันบาท

ต้องปรับหนักไม่งั้นปรับสี่ร้อยยังไงก็ไม่จำอยู่ดี
แล้วเดี๋ยวก็เกิดขึ้นอีกนะคะมาดู